คุณผู้ชมค่ะได้เห็นบรรยากาศไปหลาย ๆ จังหวัดทีนี้
มาดูเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรี

พอหลังจากเจอฝนตกหนักไปดูเรื่องอุทกภัยเนี่ย
กลับมาถึงนายกก็ไปลอยกระทงนะคะคุณผู้ชม
ลอยกระทงที่กองทัพอากาศค่ะ
และสิ่งที่นายกอธิษฐานก็คือขอให้บ้านเมืองปลอดภัยนะคะ
นี่แหละค่ะบรรยากาศของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็ได้เดินทางไปที่กองทัพอากาศ ร่วมงานประเพณีลอยกระทงกองทัพอากาศประจำปี สองพันห้าร้อย
โดยมีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง ผู้บัญชาการทหารอากาศให้การต้อนรับนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินชมนิทรรศการประเพณีลอยกระทงในรัชกาลที่ เก้า
ก่อนที่จะลอยกระทงบริเวณท่าน้ำแล้วนายกก็อธิษฐาน
ขอให้บ้านเมืองปลอดภัยสิ่งที่ไม่ดีจงออกไปนะคะ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีได้ทักทายกับบรรดาทหารอากาศรวมถึงประชาชน
มาลอยกระทงในค่ำคืนเมื่อวานนี้ด้วย
ที่สำคัญนายกนะชิมขนมไทยแม่ค้าเขานำมาออกร้าน
แล้วก็หัวเราะอย่างชอบใจเลยที่หัวเราะชอบใจเพราะว่าแม่ค้า
ชมว่าโอ้ยนายกรัฐมนตรีรูปหล่อนะคะ ฟังเสียงนายกกันหน่อยค่ะ

เป็นไงชื่นใจไหมคะบอก

ไปแล้ว ค่ะ

คือนายกรัฐมนตรีก็ได้ระบุระหว่างที่ลงพื้นที่ที่นครศรีธรรมราช
บอกว่าจะลอยกระทงให้เป็นสิริมงคลกับชีวิต
อะไรที่ไม่ดีก็อยากให้ออกไปให้สิ่งดีเข้ามา
ซึ่งหมอดูหลายคนนะคะก็ทำนายว่าปลายปีนี้จะดีขึ้น
คนไม่ดีก็จะหายไปด้วย
ก็เป็นบรรยากาศดูสิคะที่นายกอธิษฐานขอพร
ก่อนที่จะลอยกระทงนะคะ